ในช่วงวันวาเลนไทยที่ผ่านมาค่ะนักแสดงสาวหลายคนเลยนะคะ

หนึ่งในนั้นค่ะได้รับความสนใจมากทีเดียวก็คือคุณมินพิชยานั่นเองค่ะคุณ
ใช่ค่ะสาวมินเนี่ยต้องบอกว่าฮอตจริงนะคะ
เธอได้มีการโพสต์รูปภาพช่อดอกไม้ช่อโตลงในอินสตาแกรมนะคะ
พร้อมกับแท็กชื่อชายหนุ่มนอกวงการคนหนึ่ง
ล่าสุดสาวมินก็ได้ออกมาชี้แจงเป็นครั้งแรกให้ได้ฟังกันแบบชัดๆแล้วล่ะค่ะ
หลังจากนางเอกยิ้มสวยมินพิชยาโพสต์ภาพดอกไม้ช่อโตลงอินสตาแกรมส่วนตัว
แคปชั่นสุดหวานแท็กไปหานุ่มนอกวงการจนชาวเน็ตตามสืบตามค้น
ทราบว่าหนุ่มคนนั้นก็คือบอสไฮโซหนุ่มนามสกุลดังดีกรีนักเรียนนอก
แล้วก็พากันคาดว่างานนี้น่าจะเป็นการเปิดตัวหวานใจอย่างเป็นทางการรับวาเลนไทน์
แต่ล่าสุดสาวมินก็ได้แจงสถานะหัวใจให้ได้ฟังเป็นครั้งแรก
โดยปฏิเสธว่าไม่ใช่การเปิดตัวแต่อย่างใด
แค่อยากลงขอบคุณฝ่ายชายที่ทำสิ่งดีให้อย่างสม่ำเสมอ

ส่วนจะเรียกว่าแฟนได้เมื่อไหร่นางเอกสาวไม่ขอตอบ
เพียงรอให้หนุ่มรุ่นน้องกลับมาเมืองไทยก่อน

ค่ะ ตามรูปเลยค่ะ ก็ลงขอบคุณค่ะ
ปีนี้เราก็รู้สึกว่า อยากลงขอบคุณ
เพราะว่าเรารู้สึกว่าตลอดปีที่ผ่านมา

ทั้งที่แบบเราก็อาจจะไม่ค่อยมีเวลาได้ตอบเท่าไหร่
หรือว่าหลาย ๆ อย่างเขาก็พร้อมจะดูแล

แล้วก็เหมือนปีที่แล้วก็ส่งมาแล้วปีนึง
แล้วก็ปีนี้ก็ยังมาอีกก็ถือว่า มั่นคง

คุยอยู่คนเดียวแต่ว่าก็เราเราอยู่กับปัจจุบันนะคะ
มีสิทธิ์ค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็ดูไปก่อน

ตอนนี้เหรอคะมินยังใช้คำว่าโสดได้อยู่นะ
เออ เขาได้ยินเขาจะน้อยใจไหมคะเนี่ย

เป็นผู้หญิงเนาะอย่าไปพูดเยอะเลย

ที่หลายคนมองว่าเป็นเพราะเจ้าตัวเป็นนางเอกเรื่องเยอะ
มินก็เคลียร์ชัดว่าผู้จัดการส่วนตัวยังคงเป็นคุณพ่อตามเดิม
แต่ที่เปลี่ยนคือคนดูแลซึ่งเป็นผู้ช่วยคุณพ่อ
โดยยืนยันไม่มีปัญหายังพูดคุยติดต่อกันเหมือนเดิม
แล้วก็ไม่ซีเรียสหากจะถูกคนมองแง่ลบค่ะ
ผู้จัดการมินมีคนเดียวมาตั้งนานแล้วนะคะคือคุณพ่อ
พี่ตองเป็นพี่แล้วก็มาที่ผ่านมาพี่ตองก็มาช่วยดูค่ะ
เป็นเลขาป๊าป๊าแล้วก็ช่วยดูมินด้วย
แล้วตอนนี้พี่ตองเขาก็ อยากทำของตัวเอง

เราก็แบบน่ารักต่อกันยังโทรคุยกันด้วย

มินก็แบบก็อยากให้พี่เรามีชีวิตที่ดีขึ้นอะเนาะ

แต่ว่าเราก็พร้อมที่จะสนับสนุนในทุกเรื่อง

คือคุณพ่อส่วนใครจะมีชีวิตที่ดีขึ้น

มีแผนชีวิตของเขาเราก็คงไปห้ามไม่ได้ค่ะ
แล้วมินก็ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างดีที่สุดตลอดเวลาอยู่แล้ว